ลิงเขาสอนลูกลิงเขาสอนให้ทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันหน่อย

คุณโกหกนะนี่เล่นแบบเล่นแบบใช้เป็นเลยนะ
และคุณเหมือนคนมากอะ
คุณคุณดูดิเขาเนี่ยซูมอินซูมเอาเลื่อนขึ้น
ษณะของมือเขาวิธีการที่เขาอุ้มลูกท่านั่งของเขา
นี่น่ารักมากนะคุณผู้ชมพ่อลิงเขาสอนให้ลูกใช้แท็บเล็ต
เขาก็เนี่ยเล่นโชว์เขาเลื่อนได้ขยายได้ทำได้
ทำได้ไง อะ คลิปวิดีโอ นี้ถูกเผยแพร่ลงบนเหมยไผ่
สังคมออนไลน์ของชาวจีนตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะ

แต่คลิปนี้เนี่ยเพิ่งถูกนำมาแชร์ต่อจนโด่งดังไปทั่วโลก

คือเราเห็นว่าเอ้ยฉลาดน่ารัก
แต่นางเอลิซาอัลเลนผู้อำนวยการองค์กรช่วยเหลือ
และพิทักษัตว์หรือพีต้าในสหราชอาณาจักรเขาออกมาเตือน
บอกว่าลิงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะฉลาดมาก
แล้วก็มีพฤติกรรมทางสังคมกายภาพจิตวิทยาที่สลับซับซ้อน
แต่ธรรมชาติของมัน
เขาไม่ได้สร้างมันมาเพื่อมาเล่นแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์

ควรจะมีต้นไม้ให้มันปีนป่ายล่าเหยื่อ

ไม่ใช่มาทำท่าเหมือนคนแบบนี้
คือเหมือน วิธีการใช้มือของมันเนี่ยเหมือนจริง คือทำได้ก็เก่งแหละ

เลื่อนขึ้นเลื่อนลงขยายซูมอินซูม
คือเหมือนอ่านรู้เรื่องหนูไม่ได้อ่านรู้เรื่องใช่ไหมลูก

ใช่คือวิธีการเล่นเขามันเหมือนคนที่เล่นเป็น
รู้ว่าต้อง ทำอะไรน่าจะอมลิ้นเล่นหรือเปล่า เก่ง แล้วเขาเคี้ยวอะไร เออ